ได้เข้าพบนายยกรัฐมนตรีของไทย
พูดคุยกันเชิงลึกเปิดอกกัน
เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ในบ้านเราและความสัมพันธ์นะครับ

หากจะเข้าใจการเมืองไทย
ต้องย้อนกลับไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
เพื่อจะมองไปถึงปัจจุบันและในอนาคต
และบอกว่าขอให้มองภาพรวมของประเทศ

ความสัมพันธ์ของไทยสหรัฐยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมครับ
เป็นเสียงของนายแดเนียล รัสเซลนะครับขณะที่พลตรีวีรชนสุคนธปฏิภาครองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็เปิดเผยถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีเปิดโอกาสให้นายแดเนียล รัสเซลผู้ช่วยรัฐมนตรีด้านกิจการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาเข้าเยี่ยมคารวะนะครับโดยนายกรัฐมนตรีได้ระบุ
กับนายแดเนียลบอกว่าถ้าจะเข้าใจถึงสถานการณ์ในประเทศไทย ขอให้ย้อนกลับไปดูการเมืองในอดีตนะครับ

ซึ่งจะทำให้เข้าใจทั้งปัจจุบันนะครับ
แล้วก็เข้าใจถึงอนาคต
ยืนยันไทยไม่ได้ถอยห่างจากหลักประชาธิปไตย
และกำลังทำให้ประเทศไทยกลับสู่การเป็นประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง
ซึ่งสหรัฐได้แสดงความเข้าใจในเรื่องนี้
พร้อมขอให้ไทยระมัดระวังเรื่องสิทธิมนุษยชน
โดยนายยกรัฐมนตรีก็ได้ระบุต่อไปนะครับว่า
เคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง
นี่นายกรัฐมนตรีพูดแบบนี้นะครับ

ไม่ใช่พลังการเคลื่อนไหวที่บริสุทธิ์
เพราะต้องการให้ต่างประเทศกดดันไทย
การพูดคุยกันก็ถือว่าเป็นการพูดคุยที่ค่อนข้างจะเปิดเผยกันนะครับ

ที่ให้เวลาในการพูดคุยกับตนอย่างมาก
และวันนี้เองจะไปหาบรือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทย
รวมถึงเยี่ยมชมสถานที่ทางวัฒนธรรม
เพื่อจะได้ทราบว่าเหตุใดนักท่องเที่ยวชาวอเมริกัน
ถึงนิยมกลับมาเที่ยวเมืองไทยจัง

แล้วก็เป็นโอกาสที่นำคณะผู้แทนสหรัฐ
ร่วมประชุมหารือยุทธศาสตร์ไทยสหรัฐครั้งที่ห้า
จึงได้เข้าพบนายกวันนี้เมื่อวานนี้นะครับ
ขณะเดียวกันรัฐบาลเองยังเตรียมความพร้อม

เข้าประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมไทยกัมพูชา
อย่างไม่เป็นทางการระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า ธันวาคมนี้นะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการเยือนประเทศไทยครั้งที่สอง
ของสมเด็จหุ่นเซ็นในรอบ สิบห้า ปี
เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ

จะเป็นการหาบรือระดับทวิภาคี
ของนายยกรัฐมนตรีไทยและกัมพูชา
พร้อมนำคณะนักธุรกิจกัมพูชา

ส่วนในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมจะเป็นการประชุมร่วม

ก่อนที่นายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศ

ในการลงนามเอกสาร สี่ ฉบับครับ